ทีมไทยที่เตรียมความพร้อมจะลงอุ่นเครื่องสองนัดนะครับ
ในการบุกไปเยือนไต้หวันแล้วก็ฮ่องกงก็มีการ
ยังมีตั้งแต่ยี่สิบคนอยู่นะครับซึ่งก็ลงฝึกซ้อม
แล้วก็เอเลสดอเลาะนะครับจะตามมาสมทบทีหลังนะครับ
ก่อนซ้อมเนี่ยสารัชอยู่เย็นนะครับก็บอกว่าตั้งเป้ากับสองเกม

ก็เป็นงานยากเพราะทีมไทยมีปัญหาในเรื่องของการออกไปเล่นเป็นทีมเยือน
แต่ก็จะไม่กดดันและก็จะเล่นตามแผนที่ซ้อมไว้แน่นอนครับ
ก็ต้องตั้งเป้าหมายไปที่การชนะทั้งสองเกมอยู่แล้วครับ
แต่ว่าโอเคการการออกไปเยือนทั้งสองเกมเนี่ยมันก็มันก็เป็นเกมที่ยากครับ
แต่ว่าเราก็ไม่มีไม่มีเป้าหมายอื่นครับ
ในฟีฟ่าเดย์ครั้งนี้เราก็ต้องเก็บชัยชนะให้ได้ทั้งสองเกมครับ
ก็ไม่ได้ไม่ได้กดดันครับเราเราก็ตั้งเป้าว่าทั้งสองเกมนี้
เราก็จะเล่นให้ออกมาดีที่สุดแล้วก็เก็บชัยชนะให้ได้ทั้งสองเกมครับ
ซึ่งซึ่งเป็นเป้าหมายที่ที่มาโน่ได้ได้บอกกับนักเตะทุกคนครับ
ส่วนวิรเทพป้อมพันธ์นะครับกองกลางทีมชาติไทยเนี่ย
ก็บอกว่าไม่ซีเรียสนะครับแม้ว่าการแข่งขันในทีม
โดยเฉพาะกองกลางจะค่อนข้างสูงนะครับใครลงแข่งขันก็ดีทั้งหมดนะครับ
แล้วก็จากการที่ไปซ้อมกับทางอุระวาเลสมาก่อนหน้านี้เนี่ย
ได้อะไรหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นความฟิตสปีดบอล
แล้วก็การเคลื่อนที่ที่ทำกันอย่างมีวินัยเลยนะครับ
ซึ่งก็จะนำจุดนี้มาปรับใช้ช่วยยกระดับทีมชาติไทยครับ
มันก็มีหลาย ๆ อย่างครับที่เราได้เรียนรู้มาจากที่ไปซ้อมกับอุระวะมาครับ
แล้วก็รวมถึงตัวเองด้วยก็ทำให้ผมเนี่ยผลักดันตัวเองมากขึ้น
รวมถึงเมื่อเมื่อเราผลักดันแล้วเนี่ยก็ทำให้เพื่อนร่วมทีมที่เราเล่นด้วยกันเนี่ย
เขาก็พยายามไปด้วยกันครับเพื่อเพราะทุกคนก็มีเป้าหมายเหมือนกันที่จะ
จะได้รับชัยชนะแล้วก็พัฒนาตัวเองเพื่อยกระดับทีมชาติของเราให้ให้ให้ไปอีกระดับหนึ่งครับ
แน่นอนครับเพราะว่าบอลญี่ปุ่นนี่คือเขาวิ่งกันตลอดทั้งเกมครับ
บางบางเกมอาจจะไม่ได้เร็วมากครับแต่เขาก็เคลื่อนที่กันตลอดครับ
ก็ตอนนี้เราก็กำลังฟื้นฟูร่างกายแล้วก็เริ่มผมคิดว่าอาทิตย์หน้าเนี่ย
น่าจะเข้าเข้าสู่โหมด แท็กติกของโค้ชครับแล้วก็
รวมถึงเราก็ได้คุยกับพี่แล้วก็น้องหลายคนว่าเราไปอุระวะมาเนี่ย
เราได้ฝึกอะไรบ้างทางนั้นเขาได้ฝึกซ้อมอะไรบ้าง
ก็มาแชร์กันครับแล้วก็จะนำสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมาพัฒนาตัวเอง
แล้วก็พี่ทุกคนก็นำสิ่งนี้มาพัฒนากับไม่ว่าจะเป็นเล่าไปถึงรุ่นน้องด้วย
หรือว่ารวมถึงตัวพี่เขาด้วยครับแล้วก็แชร์ประสบการณ์กันเพื่อได้พัฒนากันต่อไปครับ
โปรแกรมทีมชาติไทยทั้งสองนัดนะครับเวลากำลังดีเลยนะครับ
ไทยรัฐทีวีช่องสามสองจะถ่ายทอดสดนะครับสิบหกมิถุนายนเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ
ไทยเจอไต้หวันนะครับแล้วก็สิบเก้ามิถุนายนนะครับ
เวลาหนึ่งทุ่มตรงทีมชาติไทยพบกับฮ่องกงนะครับ
ติดตามการถ่ายทอดสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ